ความเคลื่อนไหวของทีมไทยนะครับเดินทางไปตรวจกันอย่างที่ผมบอกไปอะไรครับว่านักกีฬาทีมชาติเนี่ยนะครับก็แน่นอนถ้าเกิดว่าไม่พบเชื้อเดินทางไป ยู เอ อี ได้ตามกำหนดที่วางไว้ซึ่งนักกีฬานะครับชุดที่หนึ่งแล้วก็ชุดที่สองนะครับก็มีกระบวนการในการแยกฝึกซ้อมชัดเจนนะครับก็จะเริ่มเต็มรูปแบบในช่วง

กว่าทุกครั้ง เพราะครั้งเนี้ยถ้าไม่ได้เข้าไปเนี่ยนะมันมันไม่ได้อะคือพูดตรงๆว่าวันเนี้ยมันง่ายกว่าทุกครั้งอะเพราะอะไรเพราะว่าเด็กของเรามีประสบการณ์เกม เจออินโดเราก็ไปถล่มเขาในบ้านมาแล้วแต่นั้นกับอินโดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว ส่วนอินโดนะครับก็เดินทางไปที่ ยู เอ อี นะครับนักเตะ ยี่สิบแปด คนนะครับจะมีเกมอุ่นเครื่องเจอกับทางอาฟกานิสถาน ยี่สิบห้า
พฤษภาคมต่อได้โอมานอีกหนึ่งเกมยี่สิบเก้าพฤษภาคมส่วนสามนัดของทีมไทยนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมนะครับห้าทุ่มสิบนาทีแล้วก็แข่งนะครับทุกนัดเนี่ยห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับเวลาคิกออฟสามมิถุนาเจออินโดนีเซียเจ็ดมิถุนาเจอ ยู เอ อี สิบห้ามิถุนาพบกับมาเลเซียช่วงนี้ครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่